วันนี้ข่าวนี้เรามีนกตัวใหญ่มาฝากกัน
กลางปีกแต่ไม่ได้ปีกธรรมดานะ
เป็นปีกแผงเงินคุณผู้ชม

สุดยอดเลยไม่ต้องรอวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็อู้ฟู้ได้เหมือนกัน

บอกเลยว่าหนึ่งปีมีหนึ่งหน

โอ้โหอาหาอือหือไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
สีแบงค์มันจ้า

ที่บอกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวมันเลยต้องจัดใหญ่

สมกับความรักที่แฟนคลับมอบให้กับตรีชัยนรงค์จ้ะ
เนื่องในวันเกิดปีนี้อายุครบ สามสิบหก ปี
ย้ำสักนิดนึงละกัน สามสิบหก ปี
ไม่ใช่ว่าอะไรเลขสวยนะจ๊ะ
เมื่อวานนี้จัดงานวันเกิดล่วงหน้าค่ะ
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

วันเกิดจริงคือวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะ
อันนี้คือเป็นงานเฉลิมฉลองก่อน

แล้วคุณผู้ชมค่ะดูซะก่อนบอกเลยนะ
โอ้โหเรื่องมาลงมาลัยเงินทรงเงินสดโอ้โห
พี่แม่ตั้งใจมามอบให้น้องเป็นตำนานทุกปีจริง
ดูตามภาพเลยค่ะบรรยายไม่ไหว

มีทั้งช่อดอกไม้เงินสดเออ

คุณผู้ชมดูในสตูเนี่ยมันละลานตาไปหมดเลย ค่ะ
แต่แค่นี้มันยังไม่เลิศไม่พอค่ะ
บอกเลยนะจ๊ะตำนานเกิดขึ้นใหม่ได้ทุกปี
ปีนี้ก็ขอโฟกัสตรงนี้แล้วกัน
หมดที่เห็นคือมาลัยเงินล้านไม่เกินจริงคุณผู้
ผู้ชมนับดูแล้วมันได้เป็นหลัก
ล้านจริงๆ น้อง ตรีเนี่ยแทบจะแบกไม่ไหวแล้วจ้า ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ แบบนี้ก็คือมาลัยเงินสดหลักล้านที่มากที่สุดในชีวิตของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ น้องตรีค่ะหนุ่มน้อยคนนี้เปิดใจทั้งน้ำตาจริงๆ ด้วยความซาบซึ้งใจที่ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีกี่ปี แม่ แม่ แฟนๆเนี่ยนะโอ้โหบอกเลยว่า เออค่ะค่ะ โอ้โฮ นี่ ไง
ยัง รักไม่เคย ทอดทิ้ง คุณดูดิพูด ไปอะน้ำตา คลอ ไปอะ เออถ้าเป็นเราเราก็ซึ้งใจเหมือนกันนะพี่แจ๊ค มีคนมารักเรามากขนาดนี้ นอกจากแฟนๆที่มากันอุ่นหนาฝาคั่งแล้วนะคะก็มีพี่ๆน้องๆในวงการ น้ำตาไหลอืมค่ะ น้ำตา ไหลไปเลย อะ อืม ค่ะ จริง
แล้วความสูง๑๗ชั้นฟ้า
ให้ศีลให้พรเนาะ ตรีเขาเป็นคนน่ารักนะคนรักเยอะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นตำนานว่า